ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามออกมาด้วยเหมือนกันว่า
หากมีการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนออกมาได้แล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปจะต้องดูแลกันอย่างไร
วันนี้มีคำแนะนำจากหมอล็อตออกมานะคะ
สัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
ก็ออกมาแนะนำวิธีการดูแล สิบสาม ชีวิตติดถ้ำอย่างถูกวิธี
หลังช่วยเหลือออกมาแล้วได้สำเร็จเนี่ยนะคะ
นายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อต
นายสัตวแพทย์ชำนาญการประจำกรมอุทยาน

แนววิธีการประถมพยาบาล สิบสาม ชีวิต
หลังออกมาจากถ้ำอย่างถูกวิธี
โดยชี้ว่าเมื่อทำการช่วยชีวิตแล้วเสร็จ
ต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้บุคคลภายนอกเข้ามาสัมผัส
เพราะว่าอาจจะติดเชื้อเป็นเชื้อโรคเพิ่มเติมเข้าไปได้
รวมทั้งแว่นกันแดดหมอล็อตบอกว่าสำคัญมากๆ
เพราะว่า สิบสาม ชีวิตเนี่ยอยู่ในความมืดมาหลายวัน
หากไม่ได้ใส่แว่นกันแดดดวงตาอาจจะเกิดอันตรายได้
ฟังเสียงหมอล็อตกันหน่อยค่ะ โดยพื้นฐานแล้วนะฮะทางทีมแพทย์ที่ประกอบด้วยแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุข ทางแพทย์ทหารตำรวจนะฮะทหารอากาศทหารเรือ นะครับแม้กระทั่งทางแพทย์ฉุกเฉินนะครับเขามีทักษะมี
การอยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือแบบนี้เพียงแต่ว่าในส่วนของผมเองผมอาจจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของมาตรการบางอย่าง ที่พิเศษไม่เหมือนไม่เหมือนภารกิจไม่เหมือนเหตุการณ์อื่นๆก็คือในเรื่องของ การลดการสัมผัสกับตัวเด็ก

นะฮะหรือลดในเรื่องของการลดการปนเปื้อน
สิ่งต่างภายนอกเข้าสู่ตัวเด็ก

อาจจะหลายวันแล้วก็มีปัญหาเรื่อง
อาจจะเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องร่างกายที่บอบบาง
การที่คนจากข้างนอกที่เข้าไปช่วยเหลือเขา
การลดการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
และแม้กระทั่งการป้องกันสิ่งที่อยู่ข้างใน

เนี่ยนะฮะนี่คือมาตรการสำคัญเพราะว่าในถ้ำเนี่ย

เหตุการณ์นี้เองเนี่ยบริบทของเหตุการณ์
มันไม่เหมือนกับเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นทั่วโลก
นะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมกับระยะเวลา
มีผลต่อการกำหนดภารกิจบางอย่าง

พิเศษอย่างหนึ่งตอนที่น้องจะออกมาก็คือเรื่องของแว่นตา
คือตอนนี้น้องอยู่ในพื้นที่มืดหลายวัน
ในพื้นที่มืดหลายวันดวงตาไม่ได้รับแสงเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่น้องออกมาแล้วเจอพวกแสงหรือพวกรังสีต่าง
ก็จะเป็นกระทบต่อดวงตาของน้องได้
สำลีแค่แปะมันแค่ล้างฝุ่นล้างอะไรเท่านั้นเอง
อย่าลืมว่าในถ้ำมันมืดนะฮะหลังผมเนี่ยคุยเสร็จเดินเข้าถ้ำดูสิ
ลองลองเข้าถ้ำมืดดูสิแล้วอยู่นั้นกี่วันล่ะ
ดวงตาเขาจากแสงจากรังสี

ถูกต้องเพราะว่าอยู่ในถ้ำมืดนานนานไงออกมาอาจจะโดนแสงแล้วก็ทำให้ตาเนี่ยอักเสบได้
ต้องปรับ สภาพก่อน นะคะใส่แว่นออกมาก่อนนะคะครับถูกต้อง
หมอล็อตก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าเชื่อค่ะว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตในเบื้องต้นเนี่ยสามารถปรับตัวรอดได้
แม้ว่าสภาพภายในถ้ำจะเป็นสภาพปิด
มีทั้งความมืดเชื้อโรคสัตว์มีพิษต่างๆเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ส่วนเรื่องน้ำหมอล็อตเข้าใจค่ะว่าน้องๆสามารถปรับตัวเอาตัวรอดได้เช่นกัน
โดยดื่มน้ำจากหินงอกหินย้อยที่หยดลงมาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าน้ำที่มาจากหินงอกหินย้อยเนี่ยมันมีความสะอาดกว่าน้ำที่อยู่ในถ้ำ ครับ
ก็ต้องภาวนาให้น้องสุขภาพแข็งแรงเพราะเชื่อว่าน้องเป็นนักกีฬา
ต้องมีการดูแลตัวเองอย่างดีอยู่แล้วแหละ นะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเชื่อว่าน้องทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่
สัญชาตยานของนักกีฬามีความเอาตัวรอดสูง แล้วน้องก็แข็งแรงปลอดภัยกันอยู่แล้วด้วย
แล้วเคยเข้าไปในถ้ำแล้วด้วยเชื่อว่าต้องเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชม